พาไปที่นครราชศรีมานะคะเป็นเหตุการณ์หนูน้อยวัยห้าขวบติดอยู่ในรถนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่นำมาเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองเช้านี้นะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ที่บริเวณภายในปั๊มน้ำมันปตทเลิศวัดริมถนนมิตรภาพตำบลลาดบัวขาวอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งก็ต้องลงพื้นที่ไปช่วยแบบนี้ค่ะพยายามทุกวิถีทางกับรถคันนี้ที่เด็กชายวัยห้าขวบติดอยู่ข้างในบริเวณเบาะหลังนะคะ ครับ
รถยนต์เจ็ดที่นั่งเชฟโรเล็ตทะเบียนสามกไก่ชช้างหกสองสามแปดกรุงเทพมหานครตากับยายลุ้นใจแทบขาดเลยหลานติดอยู่ข้างใน
ฝ่ายตาเนี่ยชื่อว่าคุณชวลิตพรมแย้มใหญ่อายุห้าสิบสามปียืนรอให้ความช่วยเหลืออยู่บริเวณด้านข้างแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ
น้องห้าขวบอะคือ ตาเนี่ย พยายามบอกน้องว่าให้ปลดล็อกปลดล็อกแต่คือน้องก็ไม่เข้าใจอะค่ะสุดท้ายต้องโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยแล้วกู้ภัยใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาทีช่วยได้สำเร็จนั่ง เนี่ยอ่า
เราถามคุณตาชวลิตคุณตาทำไมน้องถึงไปติดข้างในได้ล่ะคุณตาบอกว่าตนเองเนี่ยขับรถจากกรุงเทพกะว่าจะกลับบ้านเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีภรรยาแล้วก็หลานชายนั่งมาด้วยพอมาถึงปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุ จอดรถกะว่าจะไปเติมน้ำในหม้อน้ำระหว่างนั้นภรรยาลงมาด้วยก็เลยทำให้ในรถเนี่ยมีหลานเหลืออยู่คนเดียวต่อมารถก็ถูกล็อกจากข้างใน คุณตาคาดว่าหลานนั่นแหละคง
ไปโดนปุ่มกดล็อก กุญแจรถก็อยู่ข้างในทำให้เปิดมาไม่ได้พยายามตะโกนเรียกหลานให้ปลดล็อกเท่าไหร่หลานก็ไม่เข้าใจสุดท้ายแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะคะคุณตาทำถูกแล้วเพราะว่า ถ้าเกิดว่าช่วยช้าเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะเพราะว่าข้างในเนี่ยอาจจะขาดอากาศหายใจ นะ อืม ครับ เล็กๆน้อยๆยังไงก็เอาน้องลงไปด้วยเถอะนะครับ